คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นคลิปพร้อมเสียงภาค

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคู่อลิ
ระเบิดมีปืนมีมีดมีทุกอย่างมีครบคัน
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

น
นะครับ
ไปถ่ายป้ายทะเบียนชัดดิพี่
โอ้โหฝั่งหนึ่งมีมีดฝั่งหนึ่งมีปืนฮะ
ไล่ล่าอริกันแบบนี้กลางถนนเลย
คนถ่ายคลิปพร้อมพรากไปด้วย
ชัดเจนสงสัยจะเสพหนังมากเกินไปนะฮะ

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
ตอนสี่โมงเย็นคุณต่อหน้าต่อตาเลยบนถนนสายสามศูนย์
ขาเข้าเมืองฉะเชิงเซาแถววัดสนามช้างนะครับ
คือมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ากัน
กลุ่มแรกอยู่ข้างหน้าไม่แน่ใจว่ามีกี่คันเหมือนกันครับ
ส่วนกลุ่มที่ขับตามมามี สามถึงสี่ คัน
ทั้งสองกลุ่มอาวุธครบมือเลยคุณ
มีดก็มีเห็นไหมวงกลมเมื่อกี้ปืนก็มี
แล้วก็พอถึงช่วงสะพานตรงนี้ฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกขี่รถไล่แอบมาจอดรอบนสะพาน
เพื่อดักคุณดักยิงใส่กลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์

จากนั้นทั้งหมดก็ขี่รถหายไป
ในช่วงถนนฉะเชิงเซาพนัฐนิคมนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบจากทางตำรวจท้องที่
ตำรวจบอกว่าไม่พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือว่าถูกลุกหลงจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้คลิปโพสต์ลงในโซเชียล

บอกพวกที่ไล่สามคันหลังคือเทคโนฉะเชิงเซา
ส่วนพ่วงคันหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นเทคนิคฉะเชิงเซา
หรือว่าเทคนิคจุลาพรลาดขวางหรือว่าสารพัดช่างหรือเปล่า
เคยผ่านจุดที่มาไล่กัน
ก็เห็นไล่ล่ากันบ่อยแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกคนที่แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต
บอกว่าแก๊งนี้เจอเมื่อตอนเย็นเหมือนกัน
ขับมาเป็นกลุ่มเลยเกือบโดนแล้วรถเรานะฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะเกือบโดนตีกันเองแล้วนะครับ

เอ้ยกว่าจะคลอดลูกออกมาจะเลี้ยงมาจนเติบใหญ่แบบนี้
มาไล่ฟันไล่ตีไล่ยิงกันแบบนี้นะฮะ
เอาความสำเร็จกลับไปตอบแทนพ่อแม่ดีกว่านะครับ
แล้วคนที่ใช้รถใช้ถนนเขาก็จะเดือดร้อนไปด้วย
อาจจะโดนลูกหลงนะคะ ใช่ครับ